คุณผู้ชมครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้ชายคนนี้นะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนีด่านตำรวจก่อนขี่หนี
ขี่หนีแล้วไปชนเอารถเมอร์ซีเดส
คราวนี้ต้องหยุดสิหยุดปั๊บถูกตำรวจควบคุมตัวได้
ช็อกฮะ อยู่ดีๆระหว่างควบคุมตัวช็อกเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาตำรวจตรงนั้นเลยครับ

กัน คนจะกินนะเนี่ย
เออหัวใจวะเออแกงอะก็แกงอยู่อะ
ช็อกใช่
ช็อกน่ะเออ

นี่ฮะ ชักชักชักเกร็งอย่างนี้ครับ
นี่คือนายนรงอิ่มละออายุ
เขาเกิดอาการชักเกร็งช็อกหมดสติ

หลังจากถูกตำรวจจับกลุ่มตัวครับที่สี่แยกท่ารถตลาดเจ้าพรม
ตะบนหอรัตนาชัยพระนครศรีอยุธยาฮะ
ตำรวจพยายามช่วยเหลือปลดตะขอกางเกงก็แล้วถลกเสื้อก็แล้ว
นึกว่าตอนแรกแบบตกใจเป็นลม อ่าคือก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นลม
แต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับ
ถ้าเป็นลมช่วยไม่พอมันต้องปั๊มหัวใจ
ก็ตำรวจยังช็อกอะตำรวจก็ช็อกบอกเป็นจริงแล้ว
ไปจริงแล้วเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ใช่ฮะนี่แหละครับเสียชีวิตอยู่กลางถนนสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุตำรวจสพพระนครศรีอยุธยานะครับ
พบนายนรงขี่รถจักรยานยนต์หนีด่านตรวจแล้วไปเฉียวชนรถเมอร์ซีเดส
ของพันธุ์ตำรวจโทอัตภพลวงนรเศษ
ก็เป็นตำรวจนะ สารวัตรสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศนี่เป็นคนขับ
คราวนี้พอจับตัวนรงค์ได้ใช่ไหมก็จับใส่กุญแจมือ
ถามว่ามาจากไหนค้นในตัวเจอยาบ้าเจ็ดเม็ด
ตอนนั้นก็มีสารวัตรเจ้าของรถเมอร์ซีเดสยืนหยุดสอบถามอยู่ด้วย
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้น
กู้ภัยรีบมาเลยนะฮะประถมพยาบาลก่อนตอนแรก
แล้วก็นำส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานีเพราะว่าเนี่ยครับ

ผู้สื่อข่าวสอบถามนางอภิชานัทน้าของผู้ตาย
เล่าบอกว่าหลังจากทราบข่าวก็ไปคุยกับแม่ของผู้ตายแล้ว
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเนื่องจากนายนรงเนี่ย
มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
จะพ้นโทษออกมาแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลานชายประสบอุบัติเหตุ
บ่นว่าเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกนะฮะ
ไม่รู้ว่าเป็นด้วยเหตุนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ
แล้วไม่ได้ไปหาหมอจนเมื่อคืนออกไปข้างนอก
ไม่รู้ว่าไปไหนฮะ
แล้วตอนนี้ทางญาติติดใจในสาเหตุการตายอะไรไหม?
เขาคงไม่ละมั้งเพราะว่าเขาคงทำใจ
เพราะว่า ลูกเขาเป็นอย่างนี้เขาก็ไม่รู้จะไปเอาอะไร
แต่ที่บ้านก็รู้ใช่ไหมว่าหนึ่งมี
ประวัติอะไรเงี้ยรู้เพราะว่าเขาเพิ่งออกจากคุกมาไม่นาน อืม
แล้วเขามีตัวผู้ตายเนี่ยเขาเคยพูดอะไรเปลยไหมว่าอะไร
เขาไม่คุยกับใคร เขาไม่ อืม
เพราะว่าเขาไม่เคยบอกใคร
เขาก็ไปหากินเขาตามปกติของเขาเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทวีรวุฒิมีไลท์นะครับ
ท่านรองผู้กำกับการสอบสวนสพพระนครศรีอยุธยา
เปิดเผยบอกว่าผู้ตายขี่รถผ่านมาแล้วมีพิรุธไง
ก็เรียกตรวจนะสิเรียกตรวจปั๊บผู้ตายก็ขี่รถหนี
จังหวะนั้นเขาโยนอะไรบางอย่างทิ้งก็ไม่รู้
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่พยายามโทรศัพท์แจ้งกู้ชีพแล้ว
ให้มายื้อชีวิตแต่มันไม่เป็นผลจริง
ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
จากทราบว่าผู้ตายมีประวัติยาเสพติด

เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในคดียาเสพติดครับ
ก็หลายองค์ประกอบด้วยนะคะโรคประจำตัวด้วยยาเสพติดด้วย
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย